ลิคอปเตอร์ของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ครับ
ขาดการติดต่อไปที่บริเวณรอยต่อนะครับ
ระหว่างจังหวัดแม่ห้องศรกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีสั่งให้ทุกหน่วยงานเร่งค้นหาโดยด่วนครับ
ของร้อยบินกองพลทหารราบที่สี่กองทัพภาคที่สาม
ขาดการติดต่อที่บริเวณเขตเชื่อมจังหวัดแม่ห้องศรกับจังหวัดเชียงใหม่
โดยเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวนั้นมีผู้โดยสารพร้อมนักบินและช่างเครื่องรวม ห้า นายครับ

พลตรีนพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
ร้อยเอกสุทันอ่อนเมืองนักบินคนที่หนึ่ง
ร้อยโทนวพัฒน์มณีโชธนักบินคนที่สอง
จ่าสิบเอกชัยศักดาทาโสและสิบจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานครับเป็นช่างเครื่องนะครับ
เดินทางไปตรวจน้ำท่วมที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจากนั้นกำลังบินกลับจังหวัดพิษณุโลกก็ขาดการติดต่อไป
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ด้านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผย
นะครับว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รับทราบและติดตามสถานการณ์พร้อมสั่งการให้กองทัพบกเร่งค้นหา
และขอให้ทุกคนปลอดภัยและเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกคนครับ
ในขณะที่พลโทสมศักดิ์นินบันเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สามก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหก
จัดกำลังเข้าค้นหาเป็นการเร่งด่วนแล้ว
โดยจะเน้นใช้เครื่องมือประกอบแผนที่ตามที่ได้พิกัดเข้าค้นหาคร่าว
คือห่างจากสนามเฮลิคอปเตอร์ต้นทางราว แปดสิบสอง กิโลเมตร
ห่างจากอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนราวหกกิโลเมตร
ครอบคลุมในสามหมู่บ้านของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แก่หมู่บ้านแม่แจ่มหลวงหมู่บ้านนาหอยแล้วก็หมู่บ้านแม่นาจร
พร้อมกับยืนยันว่ายังไม่ได้รับรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นไปลงจอดฉุกเฉินที่จุดใดนะครับ
ล่าสุดครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแม่ทัพภาคที่สามออกมาระบุว่า
ขณะนี้ชุดค้นหายังคงดำเนินการค้นหาอยู่
โดยจะค้นหาจนถึงเวลาสามทุ่มของคืนนี้
ด้วยการสอบถามประชาชนในพื้นที่นะครับหากยังไม่พบก็จะเริ่มค้นหาใหม่อีกครั้ง
เช้าวันพรุ่งนี้โดยจะมีการเพิ่มเติมชุดค้นหาภาคพื้นดิน
รวมเป็นสามสิบชุดจากที่จัดชุดค้นหาวันนี้จำนวนสิบหกชุด
พร้อมกันนี้หากสภาพอากาศวันพรุ่งนี้เปิดก็จะมีการค้นหา
ทางภาคอากาศด้วยครับในส่วนของกองทัพบก
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศด้วยนะครับ